คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็ รอดชีวิตมาได้ ค่ะ
โอ้โหแต่กว่าจะผ่านมาได้คุณอรัชพร
เพราะนี่ติดอยู่ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย
โมงเย็นจนเก้าโมงเช้าเลยเหรอคะ
โมงเย็นวันเสาร์ออกมาได้เช้าวันอาทิตย์ประมาณเจ็ดโมงเช้า
ก่อนที่เขาจะวิสามันกันอะอืมนี่ฮะ
เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับผู้หญิงท่านนี้คือคุณนภารัฐวาริการนะครับ
บอกว่าวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในช่วงที่เขาเกิดเหตุกันเนี่ย
โอ้ยชั้นเกิดเหตุเลย ถูกต้อง
พอกำลังซื้อกาแฟอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็ถามเจ้าหน้าที่ห้างเออว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนร้ายเข้ามาในห้างครับกำลังก่อเหตุอยู่
คือเขาเริ่มรู้กันแล้วนะว่าคนร้ายเข้ามากราดยิงมาก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยมันก่อเหตุมาจากที่อื่นก่อน
แล้วมาก่อเหตุต่อในห้าง ซึ่งคุณนภารัฐที่บอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะ
บอกว่าในใจตอนนั้นคิดว่ามันจะรุนแรงเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีไหม
ที่ว่าไปกราดยิงและชิงทอง จากนั้นไม่นานฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะวิ่งไปปิดประตู
ในจุดที่ โซนที่พวกเธออยู่ แต่ไม่ทันคนร้ายมันเข้ามาในห้างแล้ว
คนร้ายมันเข้ามาได้พนักงานของห้างก็เลยเรียกเธอแล้วก็คนที่ติดอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ
ในช่วงเวลานั้นถ้าเราคิดถึงภาพคนที่อยู่ชั้นอื่นเขาก็กระจายเข้าห้องอื่น
อยู่กันเก้าคนนะ ปิดไฟล็อกประตูแต่ได้ยินเสียงปืนอยู่ตลอดเวลา
ตอนที่ซ่อนอยู่ได้ยินเสียงคนร้ายเดินผ่านหน้าประตูห้องเก็บของหลายรอบ
แล้วได้ยินเสียงเพลงด้วย นี่น่าจะห้องเดียวกับพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างหรือเปล่า
ที่ว่านอนแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วมีเสียงเพลง ใช่ที่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเพลงตอนที่จังหวะคนร้ายเดินผ่าน
เนี่ยคุณนภารัฐบอกว่าทีแรกยังคิดว่าเป็นเสียงเพลงของห้างที่ยังเปิดค้างอยู่
แต่มารู้ตอนหลังว่านั่นคือเสียงเพลงของคนร้ายที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่ติดตัวเปิดเพลงฟังไปด้วยขณะเกิดเหตุ

คือพอเรื่องราวของผู้รอดชีวิตมันค่อยถูกเล่าออกมาเรื่อยเนี่ยคนก็ยิ่งรับไม่ได้กับพฤติกรรมของคนร้ายหนักเข้าไปอีก
แล้วตอนที่ซ่อนอยู่นะที่คนร้ายเดินผ่านหน้าห้องแล้วมีเสียงเพลงเนี่ยคนร้ายยังพยายามจะเปิดประตูเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะแต่เปิดไม่ได้ฮะโชคดีจริงจริงแต่ตอนนั้นพวกเธอก็กลัวมากกลัวว่าคนร้ายที่มันเปิดไม่ได้เนี่ยมันจะกราดยิงเข้าใส่มาเลย นั่นน่ะสิ
เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันยาวนานเหลือเกินนะฮะต้องระมัดระวังตัวไม่ให้คนร้ายว่าไม่ให้คนร้ายรู้ว่าซ่อนอยู่ในนี้อยู่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นของวันเสาร์ที่แปด
กว่าจะออกมาได้เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ที่เก้า ระหว่างที่อยู่เนี่ยนะตลอดทั้งคืนนะครับท่านผู้ชมครับ คุณนภารัตน์บอกว่าทุกคนที่อยู่ด้วยกันเก้าคนนะ
ขนาดจะพูดจะคุยติดต่อจะคุยกันเองหรือจะติดต่อไปหาคนข้างนอกนะ ที่ใช้โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้เนี่ย ต้องรอตอนไหนรู้ไหม ค่ะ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
พวกเราด้วย โอ้โหนี่เหมือนในหนังจริงนะ ปวดปัสสาวะ ในนั้นน่าจะมีห้องน้ำมั้ง ห้องเก็บของอาจจะมีอยู่ ก็ ต้องไปแบบ ปัสสาวะแบบไม่ให้มีเสียง ไม่คือกลั้นกันก็ไม่ไหวไง นะ ระหว่างที่หลบซ่อนก็พยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือทุกช่องทางเท่าที่จะทำได้ ค่ะ อ๋อ โอ้ย ค่ะ

ว่า ตอนช่วงกลางดึกนะฮะคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์เนี่ย ได้ยินเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะบุกเข้ามาช่วยเหลือที่ห้องนี้นะ แต่เข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันมีเสียงปืนปะทะกับคนร้ายตลอด สุดท้ายแล้วพอถึงเช้าครับ มีเสียงเคาะประตูนะ แล้วก็ ค่ะ อืม แน่ใจว่าเป็นตำรวจนะที่มาช่วย ก็เลยได้ออกมากันนะครับนี่ฮะหลังจาก
ออกมาได้ วันนี้เธอไปอาบน้ำมนต์เลยฮะ ไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดนะที่วัดสมานมิตรนะ แต่ไม่ใช่แค่สะเดาะเคราะห์ธรรมดา ขออาบน้ำมนต์เลย ค่ะ อืมขอล้างครั้งใหญ่เลยอะค่ะ นี่ฮะรอดมาได้นะครับ แต่มันก็ระทึกเหลือเกิน